สวัสดีครับหลังจากที่เปิดทำงานมาสามวันพรุ่งนี้หยุดอีกแล้วนะครับ
แน่นอนสิ่งที่คงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องก็คืออุณหภูมิความร้อนที่มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดูภาพถ่ายดาวเทียมก็จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆที่มีการปกคลุมในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างโล่งทีเดียวส่วนใหญ่ก็ไปอยู่แถวๆบริเวณอินโดซะส่วนใหญ่นะครับ
ดังนั้นค่ำคืนนี้นะครับใครมีโอกาสออกไปด้านนอกนะครับไปดูบนท้องฟ้าจะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนะครับ
ที่มาที่ไปของชื่อก็เนื่องมาจากเป็นดวงจันทร์ที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะครับเป็นช่วงที่ในเขตอบอุ่นมีการผลิดอกมานะครับในโดยเฉพาะดอกที่มีลักษณะสีชมพูอย่างเช่นดอกซากุระ

แล้วก็หลังจากนี้ก็มีแนวนมอาจจะไปแตะสี่สิบสี่องศาได้
แน่นอนครับอากาศที่ร้อนแบบนี้เป็นปัจจัยสำคัญ
ที่จะทำให้เกิดลักษณะของความแปรปวนสภาพอากาศ

เพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์อากาศเย็นสีม่วงเนี่ยนะครับ
ตอนนี้จะสังเกตว่าไม่มีเลยนะครับ
ในช่วงกลางสัปดาห์จะมีการแผลลงมาปกกลุ่ม

แบบนี้ก็จะทำให้เกิดลักษณะของความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับ
ตะวันตกที่เห็นพัดพาดอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ